สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชายกิจโมกค่ะ
ในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้นะคะสามารถสังเกตได้เลยนะคะ
เมื่อประมาณตีห้าเนี่ยแดดจะเริ่มออกแล้วค่ะ
ส่วนแปดโมงเช้าเนี่ยร้อนเหมือนกลางวันเลยนะคะ
แดดแผดเผาทีเดียวแต่ช่วงเย็นๆเนี่ย
ทำไมถึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ
มีลมเย็นก่อนที่ฝนจะตกค่ะ
ซึ่งในช่วงสามวันนี้เนี่ยประเทศไทยจะพบเจอฝนตกหนักนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเตรียมที่จะตากผ้าซักผ้าเนี่ย
ให้ทำในช่วงเช้าค่ะเพราะว่าจะมีแดด
ส่วนช่วงเย็นถ้าไปไหนนะคะต้องวางแผนก่อนออกจากบ้านค่ะคุณผู้ชม
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันหน่อยค่ะ
ภาคเหนือภาคตะวันออกภาคใต้รวมถึงกรุงเทพมหานครนะคะ
มีฝนตกหนักค่ะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ในขณะที่ภาคอีสานเนี่ยจะน้อยหน่อยนะคะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าไปไหนต้องตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ
กร่มเอาไว้อุ่นใจที่สุดค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้หลีกเลี่ยงการออกกลางแจ้งนะคะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตรายจากฝนด้วยค่ะ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่มีฝนตกหนักแบบนี้ค่ะ
แต่ประเทศจีนในมณฑลยูนานก็ต้องเผชิญกับฝนตกหนักต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ
ล่าสุดได้เกิดน้ำท่วมนะคะน้ำเอ่อล้นบ้านเรือนของประชาชนค่ะ
ล่าสุดทางการจีนก็ได้ประกาศนะคะเตือนภัยให้ผู้คนนะคะที่อยู่ริมแม่น้ำแยงซีเนี่ย
ระวังภัยอันตรายจากน้ำท่วมกันด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ สวัสดีค่ะ